มาดูอีกหนึ่งคดีต้องบอกว่าคดีนี้เรียกว่าเป็นโจรไฮโซ
ถามว่าทำไมก็มีผัวเมียคู่หนึ่งเนี่ยนะคะ
ระเวนลักทรัพย์ในหมู่บ้านแบบนี้คุณผู้ชมทำแบบนี้สิบห้าปีแล้ว

เป็นอาชีพเลยนะเป็นอาชีพเลยเนี่ยนะคะ
ชีวิตเขาตอนนี้คือกินหรูอยู่สบายมีรถขับสามคันมีบ้านอยู่
ที่มันน่าตกใจคือเขาเอาทรัพย์สินจากการที่ตระเวนลักทรัพย์

มาจ่ายมาเลี้ยงให้กับรอปภให้กับคนในระแวกนั้น
เพื่อเป็นหูเป็นตาให้กับตัวเองด้วย

นี่คุณผู้ชมคือเพจดังเขาแฉต้องใช้คำว่าแฉนะคะ
เป็นภาพหญิงชายซึ่งเป็นสองสามีภรรยา
ถูกโพสต์ผ่านเพจดังในโลกออนไลน์ค่ะ
พร้อมกับข้อความที่มีใจความสำคัญระบุแบบนี้บอกว่า
ทั้งคู่เป็นผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์ที่ตำรวจยังจับไม่ได้
โดยตอนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีตระเวนก่อเหตุทั่วภาคกลาง
วันไม่ทำงานใช้ชีวิตสุขสบาย

ค้นบ้านเจอทรัพย์สินที่ขโมยมากว่าร้อยรายการ
ทำมาแล้วแบบนี้นานกว่าสิบห้าปี
มีหมายจับคดีแรกคือปี สองพัน
และมีตลอดมาจนถึงปัจจุบันโอ้โหกี่ปีแล้วคะ
จนถึงปีหกหนึ่งอะ โอ้โห สิบหกปี
ปีแห่งความหลังคุณผู้ชม
จากนี้นะคะยังมีการระบุถึงพฤติกรรมของโจรคู่นี้ด้วยนะครับ
บอกว่าคือเป็นคนที่แต่งตัวดูดี
เที่ยวตระเวนตามร้านค้าต่างโดยจะอุ้มสุนัขไปด้วย
โอ้โหหน้าตาดีทั้งคู่นะนี่ขนาดเบลอแล้วยังดูดีเลยอะ

เนี่ยผัวเมียคู่นี้คือเวลาไปลักทรัพย์เนี่ย
เอาหมาไปด้วยค่ะอุ้มหมาไปด้วย
แล้วก็ใช้หมาเป็นตัวเบี่ยงเบนความสนใจนะ
ปล่อยให้วิ่งเล่นไปเล่นมาที่ร้านคือไปสร้างความวุ่นวายค่ะ
จากนั้นก็ฉวยโอกาสช่วงชุนละมุนเนี่ยนะคะ

กลุ่มผู้เสียหายเรียกโจรคู่นี้ว่าโจรอุ้มหมา

ขณะเดียวกันนะคะเพจดังได้มีการโพสต์ภาพชีวิตความเป็นอยู่ของทั้งคู่ด้วยนะ
พร้อมระบุว่าไม่ทำงานทำการอะไรเลย
ยังชีพด้วยการลักทรัพย์ยังชีพด้วยการลักทรัพย์มาตลอด
ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเลี้ยงลูกสามคนอย่างหรูหรา
มีรถถึงสามคันรวมถึงจ่ายเงินเลี้ยงรอปภกับเพื่อนข้างบ้าน
เพื่อช่วยให้เป็นหูเป็นตา
อ้างว่าที่บ้านมีลูกสาวเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัย
ก็เลยเอาเงินไปจ้างรอปภกับเพื่อนข้างบ้านให้ช่วยเป็นหูเป็นตา

แต่จริงคือเป็นห่วงตัวเองว่าตัวเองจะขโมยไม่สำเร็จ
หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะ
แล้วก็มีการแชร์ต่อกันก็เยอะเนื่องจากว่าต้องการช่วยตำรวจอีกทางหนึ่ง
ในการจับโจรสองผัวเมียที่ถือว่าเป็นภัยต่อสังคมด้วย
เอาล่ะจับให้ได้เร็ววันนะคะโจรอุ้มหมา